คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องตำแหน่งประธานรัฐสภานะคะ
หลังจากที่ถูกเลื่อนมาเมื่อวานนี้วันนี้ที่นัดแถลงว่าจะเป็นตอนเที่ยงนะคะ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็สองพักก็พูดตรงกันว่า
รอดูการแถลงข่าวพร้อมกันนะคะในช่วงค่ำของวันนี้ประมาณหนึ่งทุ่ม
นี่เป็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะคะซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็จับตาดู
เพราะว่า ตอนแรกจะมีข่าวว่าน่าจะชัดเจนตอนช่วงประมาณเที่ยง
บรรยากาศที่พักเพื่อไทยนะคะบรรดากรรมการบริหารพักและสสของพัก
ก็มีการประชุมหารือเพื่อเคาะชื่อคนชิงตำแหน่งประธานสภาแกนนำพรรคคนสำคัญ
อย่างคุณแพทองทานหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกก็มาตั้งแต่เช้า
บอกว่ามาให้กำลังใจกรรมการบริหารและคุยกันเรื่องประธานสภา
วันนี้ก็มาด้วยนะคะการประชุมหรือว่าการมาในครั้งนี้
ก็มาท่ามกลางกระแสข่าวที่ออกมาตั้งแต่เช้าว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการเคาะชื่อคนกลาง
คือในวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าพักและสสบัญชีราย

ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหารภักดิ์เพื่อไทย
ว่าจะมีมติยืนตามนี้หรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
สสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยบอกว่า
ประธานสภายังเป็นนายวันนอร์หรือไม่นะคะ
นายสุริยะบอกว่าวันนี้ได้พูดกันในพักก็เป็นไปในแนวนั้น
และเพื่อไทยก็มีข้อสรุปชัดเจนแน่นอน
ส่วนกรรมการบริหารพักจะยึดเอาข้อสรุปของสสหรือไม่
เชื่อว่าเป็นแนวนั้นที่ประชุมสสวันนี้ไม่มีการโหวต
คุยกันทุกคนเข้าใจสรุปคือประธานสภาคือในวันมุธมัธนอมธา
และพรรคเพื่อไทยได้คุยกับในวันนอเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังสนับสนุนให้เป็นคนของพรรคไทยไหมคะ คือก่อนสนับสนุนท่านวันนอร์ คุยกับก้าวไกลเขาว่ายังไงบ้างคะท่านชอบที่คุยกันมา โอ้แล้วตัวตัวท่านอาจารย์วันนอร์ท่านตอบรับไหมคะ

พรุ่งนี้ประชุมสภาทุกคนมีแนวทางการลงมติ
แล้วจะเป็นแนวทางที่คิดว่าประชาชน มีความสุข
นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของเพื่อไทยนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักก้าวไกล
แกนนำและก็สอสอของพักมาที่อาคารไทยสมิต
เพื่อประชุมสอสอของพักและรอฟังผลของพรรคเพื่อไทย
วันนี้ไม่มีใครพูดถึงความเห็นเรื่องตำแหน่งประธานสภาเลย
นี่ที่เห็นอยู่นี่คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
กับผู้สื่อข่าวก่อนเดินทางไปร่วมรัฐพิธี
ขอให้รอการแถลงข่าวร่วมกันกับพักเพื่อไทยนะคะ
นักข่าวก็ถามบอกมีการติดต่อมาจากเพื่อไทยหรือยัง
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าจริงก็คุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ส่วนจะเป็นในวันมุธมัธนอมธาหรือเปล่า

และการแถลงครั้งนี้จะเป็นข้อยุติที่ดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแถลงหลังราชพิธีครับ มีอะไรขึ้นหมายถึงว่าใครแถลงครับพี่ใครแถลงเพื่อไทยหรือก้าวไกลครับ เดี๋ยวรอรายละเอียดแจ้ง จะมีการ ก้าวไกลจะมีการ ต้องรอคำสั่งเดี๋ยวรอคำคำเดี๋ยวรอแถลงทีเดียวครับครับ แต่ยืนยันจะเป็นของพรรคไหมครับ ท่าทีเป็นของพรรคไหมครับ